คะเหตุการณ์นี้นะคะที่เราตามกันมาตลอดหลายวันค่ะ
จากอบตสาวนะคะที่หายตัวไปเป็นปริศนา
เพื่อนเนี่ยต้องไปแจ้งความคนหาย
กลายเป็นว่าเย็นเมื่อวานนี้ไปพบศพของเธอ
แล้วยืนยันว่าเป็นนางเสาฝนจริงค่ะ
คือหลังจากที่มีการพบศพนะคะนางเสาฝนค่ะ
หรือว่านางสาวกวินาบุญเมษอายุสามสิบเก้าปี
เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการของอบตเพิ่มพูนทรัพย์ค่ะ
ที่อำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี
คือเธอเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ
จนกระทั่งอย่างที่บอกว่าเย็นวันนี้
ตำรวจพบศพหญิงถูกฆ่าโบกปูนในท่อระบายน้ำ

ยืนยันแล้วว่าเป็นศพของนางเสาฝน
จึงนำตัวอดีตสามีนายประสิทธิพรหรือว่านายปออายุ สี่สิบ ปี

สุดท้ายในปอรับสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าอดีตภรรยาจริงๆค่ะ
เช้าที่ผ่านมาตำรวจนำตัวในปออดีตสามีรายนี้
ออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหามาสอบปากคำอีกครั้ง

เจ้าตัวสารภาพเลยว่าเขากับอดีตภรรยา

ได้รู้สึกว่ามันยังเป็นครอบครัวอยู่นะคะ

เรื่องของความหึงหวง
ถูกภรรยาใช้ถ้อยคำดูถูกเหยียดหยาม
และเขาระงับอารมณ์ตัวเองไม่อยู่
ผลักภรรยาล้มบนที่นอนแล้วบีบคอ

พอรู้ว่านางสาวฝนเสียชีวิตนะคะ

ขึ้นรถกระบะตรงเบาะนั่งข้างคนขับ
แล้วขับมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองสุราธานี
ใช้ถนนสายนาสารสุราษฎร์ธานี
ผ่านตัวเมืองไปตามถนนสาย สี่หนึ่งเจ็ด

จุดที่ขับไปเรื่อยภาพจากกล้องวงจรปิด

ยังไม่สบโอกาสในการทิ้งศพ
สุดท้ายย้อนกลับมาอีกค่ะที่บริเวณถนนสายนาสารสุราช
ตัดสินใจใช้ทางลัดมุ่งหน้าเข้ามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี

นำร่างของอดีตภรรยาวางไว้ใกล้ท่อระบายน้ำตีสองของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
เอาที่นอนไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าในเขตเทศบาลนาศาล
แต่ว่าร้านมันปิดเลยทิ้งที่นอนไว้หน้าร้าน
จนมีคนมารู้ว่าภรรยาของเขาหายตัวไป
แล้วมีคนไปแจ้งความหลังจากแจ้งความแล้วก็ย้อนกลับมาดูจุดทิ้งศพ
เกรงว่าจะมีคนไปเจอศพก็เลยตัดสินใจซื้อปูนและทรายมาโบกศพเอาไว้เพื่ออำพรางศพค่ะ
แล้วก็เดินทางกลับบ้านเอาทรัพย์สินของนางเสาฝนอดีตภรรยามือถือกระเป๋าเงินไปทิ้งตามจุดต่างๆ
พอชี้จุดได้นะคะตำรวจก็คุมตัวในปอกลับไปที่โรงพัก
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและยังมีเรื่องของการซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยนะคะ
ก็สุดท้ายกลายเป็นอดีตสามีรายนี้เป็นคนฆ่าอดีตภรรยาตัวเองค่ะ